ช่วงนี้จะพาไปติดตามไปดูอาหารใต้
เขาบอกว่าเป็นรสชาติอาหารใต้แบบใต้แท้เลยนะคะ
จัดจ้านด้วยนะคะเขาบอกว่านี่ในร้านเนี้ย
ก็เป็นร้านที่สบายๆท่ามกลางสวนสวย
สไตล์อังกฤษด้วยค่ะทั้งอิ่มท้องแล้วก็เสพธรรมชาติ
อย่างสบายอารมณ์ ติดตามได้จากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
คุณมาซินีกล่อมแกล้วค่ะ
ร้อยจังหูอาหารใต้แท้รสชาติเข้มข้น
เหมือนนั่งทานในสำหรับปากใต้ในชุมพรค่ะ

เรียบด่วนเอกมัยรามอินทราในร้านอาหารกินลมชมสวน
เริ่มด้วยเมนูเด็ดมาถึงร้านนี้ก็ต้องสั่งนะคะ
เมนูขนมจีนน้ำยาปูเด็ดตรงความสดอวบของเนื้อปูแน่น
และน้ำแกงเข้มข้นทานคู่กับผักสดหลากชนิดอร่อยค่ะ
Stay with me while we grow old and we ส่วนจานนี้ก็จัดเต็มผักสมุนไพรไม่แพ้กัน
กับเมนูข้าวยำน้ำบูดู
ที่จะมีข้าวสมุนไพรนะคะบวกกับมะพร้าวคั่วกุ้งแห้งป่นราดน้ำบูดู
ให้รสเค็มนำเมื่อทานพร้อมกับผักต่าง
และเพิ่มความแซ่บด้วยพริกป่นครบเครื่องมากๆค่ะ
และที่ขาดไม่ได้นะคะเมนูนี้ต้องทานกับข้าวสวยร้อน
นั่นก็คือใบเหลียงต้มกะทิกุ้งสดที่มาพร้อมกับสตอ
รสชาติเค็มหวานมันกลมกล่อมกัดพร้อมๆกัน
บวกกับรสสัมผัสของข้าวสวยร้อนหนัวมาก
และยังมีปลากระพงทอดขมิ้นและแกงเหลืองยอดมะพร้าวปลากระพง
ตักทานสลับไปมาทานเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อค่ะ
ตรงป้ายร้านเนี่ยพี่จะเขียนไว้เลยอาหารใต้รสจัดคือ
คือเป็นรถแบบดั้งเดิมจะไม่ให้ปรับไม่ให้ปรับเข้ากับคนกรุงเทพ
แต่นอกจากว่าลูกค้าอยากจะเออให้รสเผ็ดลงเบาลงอย่างเงี้ยค่ะก็ได้
รสชาติจัดจ้านของร้านนี้เป็นสูตรของครอบครัวเจ้าของร้าน
ที่มีร้านแรกอยู่ย่านแจ้งวัฒนะชื่อร้านครัวสวนสลุย
เมื่ออยากเพิ่มฐานลูกค้าระดับกลางขึ้นไป
ตัดสินใจเลือกทำเลร้านใหม่ย่านเอกมัยรามอินทรา
ให้คนในย่านนี้ได้ริมรสอาหารใต้แท้ๆ และยังมีบริการอาหารไทยอื่นๆให้เลือกรวมกว่า สามสิบ เมนูค่ะ
นอกจากอาหารรสแซ่บนะคะ สูตรดั้งเดิมที่ส่งตรงจากจังหวัดชุมพรของร้านกินลมชมสวนแล้วค่ะ
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่เด็ดของร้านนี้นะคะ
นั่นก็คือการได้นั่งทานอาหารท่ามกลางบรรยากาศสวนในสไตล์อังกฤษค่ะ
ที่ไม่ว่าคุณผู้ชมนะคะจะอยู่ในมุมไหนก็สร้างความผ่อนคลายให้กับอาหารมื้อนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ทานอาหารเสร็จก็ออกมากินลมชมสวนสมกับคอนเซ็ปต์ร้านค่ะ
การตกแต่งร้านด้วยสีโทนอ่อนๆดูโล่งสบายตาอยู่ในสวนสไตล์อังกฤษที่แม้จะมีแดดส่องลงมา
เหมาะกับวันพักผ่อนของครอบครัวที่ต้องการชาร์จแบตให้กับร่างกายเลยล่ะค่ะ
Day of my life is filled with loving อาหารใต้มันก็ เผ็ดเนาะนั่งทานไปเพลินๆอาจจะดูสวนเป็นสวยๆ
เหมือนลูกค้าเดินบางทีมองคืออาจจะไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะมีร้านอาหารอยู่
คือเดินแล้วแบบเออสวนมันสวยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือพอเข้ามาก็เออมันก็แปลกดีไง
นั่งทานข้าวส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาจองเนี่ยก็จะชอบขอให้จัดโต๊ะที่มันติดติดริมกระจก
ติดริมสวนค่ะ In you, I see your soul come shining through. And every time that we

มีบริการปิดร้านจัดเลี้ยงกับจัดเลี้ยงนอกสถานที่อีกด้วยค่ะ
ค่ะ
สิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน